ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ดูเหตุการณ์โหดเยี่ยมที่เกิดขึ้น
อยู่นะครับอดีตพลทหารคนนี้โหดเยี่ยมเหลือเกิน
ไปทำงานอยู่ในไร่มันสำปะหลังนะฮะแล้วไปฆ่าพ่อเท่า
เจ้าของไร่ เอาเงินไปสี่หมื่นกว่าบาท ตอนนี้หายตัวไปนะครับ ค่ะ
นี่ญาติญาติไปเจอศพเนี่ยเมื่อวานนี้ตอนเย็นๆนะครับทุกผู้ชมครับ
เป็นกระท่อมนาที่หมู่บ้านเขื่อนลั่น ตำบลตะโกทองอำเภอทรัพย์ใหญ่
จังหวัดชายภูมินะครับ ผู้ที่เสียชีวิต
ชื่อนายบุญเฮียงขันธวุฒิอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับสภาพศพถูกสวมกุญแจมือไขว้หลังเอาไว้นะฮะ
นอนคว่ำหน้าอยู่บนแคร่ไม้ ท่อนล่างเนี่ยเปลือยนะฮะ
ไม่ได้สวมกางเกงนี่ครับพ่อเท่าบุญเฮียงนะฮะ
แล้วก็สวมเสื้อสีฟ้าแค่ตัวเดียว ส่วนตามร่างกายมีเลือดไหลอยู่ที่ใบหน้ากับหน้าผากนะครับ
ว่าถูกทุบด้วยของแข็งจนเสียชีวิต ที่ตัวก็มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ
นี่ฮะที่ศีรษะนะฮะ โอ้โหแกอายุเจ็ดสิบสี่แล้วอะ ค่ะ อื
แล้วก็มีเลือด ไหลนองอยู่เต็มพื้นเลยนะครับ ขณะเดียวกันทรัพย์สินของผู้ตายที่เป็นเงินสด
สี่หมื่นบาทได้เนี่ยหายไปด้วยนะฮะ คือญาติญาติบอกว่านี่เป็นเงินที่
พ่อเท่าบุญเฮียงเนี่ยแกขายมันสำปะหลังในไร่ได้ แล้วจะเก็บไว้ในกระเป๋าติดตัวอยู่ตลอด
ในที่เกิดเหตุนี่ฮะเจอเขียวนะครับ เขียวเกี่ยวย่าเปื้อนเลือด
ตกอยู่ด้วยนะครับนี่ฮะในที่เกิดเหตุที่กระท่อมนะฮะ
แกตายเนี่ยหมอบอกว่าแกโดนกระทืบที่คอ อาจจะนอนกับพื้นอย่างเงี้ย
ครับ แล้วกระทืบแกอย่างเงี้ย เพราะว่าตรงนี้มันมันมีแต่ช้ำเลือดที่โรงพยาบาล
คือเลือดข้างในสมองตรงนี้ที่เดียว ที่แตกตรงเนี้ยแกบอกไม่มีถึงกระดูกเลย อืม
นี่ครับ ทีนี้ผมก็พอเห็นขาแก ผมนึกว่าแกตกเป คนแก่ ผมนึกว่าแกเป็นลม
ผมก็เลยกระโดดมาตรงนี้ ครับ นี่ที่มีท่ออยู่เนี่ยครับ
มันก็โดดมาพอโดดมาปั๊บมันเห็นอันนี้ไขว้ตากไว้
ก็แน่นอนว่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับแล้วก็ชิงเงินไปด้วยสี่หมื่นบาทนะครับ
ชาวบ้านบอกว่า เห็นนายจักริดกุลแดงอายุสามสิบสามปีนะครับ
เป็นลูกจ้างในไร่มันของผู้ตาย นะฮะ คือปกติเนี่ยจะต้องเห็นอยู่
แต่ว่าตอนนี้หายตัวไปเจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ชาวบ้านบอกว่าเห็นเนี่ยนะฮะไปเจอนายจักริด
ขี่จักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายแผ่นป้ายทะเบียนนะฮะ
ขี่หลบหนีมุ่งหน้าไปตามถนนระหว่างอำเภอทรัพย์ใหญ่กับอำเภอบำเน็ตนรงค์นะครับ
ซึ่งตำรวจตอนนี้ก็เลยกำลังปูพรมไล่ล่าตัวอยู่นะครับแต่ยังไม่เจอตัวนะฮะ
แต่มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดแล้วนะครับสพทรัพย์ใหญ่ตอนนี้
สืบทราบข้อมูลแล้วนะครับพบว่านายจักริดนั้น
เคยเป็นทหารเกณฑ์อยู่ที่ชนบุรีนะฮะพอพ้นเกณฑ์ทหารแล้วก็มาทำงานรับจ้างทั่วไป
ก็พักอาศัยอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุนี่แหละก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ
สมัครงานเป็นคนงานในไร่ของทางผู้ตายได้แค่สิบกว่าวันนะครับ
แล้วก็มาก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
มาอาศัยอยู่ได้แค่สิบกว่าวันเท่านั้นนะครับ
หลานชายของผู้ตายบอกว่าเมื่อวานนี้นะครับ
ทางตำบลเฮียงเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านเพื่อจะมาทำไร่เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะฮะ
ช่วงเย็นยังไม่เห็นกลับบ้านก็เลยมาตามมาถึงก็เห็นพ่อเท่าเนี่ย
นอนเสียชีวิตแล้วถูกจับใส่กุญแจมือไขว้หลังนะฮะ
ก็วิ่งกลับไปบอกญาติญาติแล้วก็โทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ว่าคนก่อเหตุคือลูกจ้างคนงานในไร่นั่นแหละ
เนื่องจากหายตัวไปเลยนะฮะนายจักริดคนก่อเหตุเนี่ย
หายตัวไปพร้อมกับเงินของพ่อเท่าที่ได้จากการขายมันสำปะหลังสี่หมื่นบาท
ที่ความจริงแล้วก็จะเอาไปใช้ในการประกันตัวหลานชายอีกคนนึง
ที่ถูกจับในคดียาเสพติดอยู่ด้วย
แล้วมีเหตุจูงใจอะไรไหมที่แกต้องมาฆ่า คนตาย ก็คือเหตุจูงใจก็คือว่าเอ่อ ตาเขาเนี่ย แกมีเงินอยู่สามสี่หมื่นเนี่ยครับติด กระเป๋า ครับ มันก็คงจะเป็นเหตุจูงใจที่ว่าเรื่องเงินเนี่ยครับ ครับ ครับ
คดีได้สั่งให้ตำรวจ ทำการปิดล้อมพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เพื่อปูพรมค้นหาตัวคนร้าย ตอนนี้คาดว่ายังคงหลบหนีกบดานอยู่ในพื้นที่นะฮะ
ก็ต้องรอการจับกลุ่มตัวอีกทีนึง ค่ะ